เจ้าของร้านขนมไทยที่พิสุนโลกบอกว่า

กลัวจะเป็นภาระแก่ลูกค้านะครับ
ก็จำเป็นไม่อยากทำหรอก
ให้คนงานออกบททำคนเดียวแล้ว

พาไปร้านขนมไทยชื่อว่าขนมอีชั้น
ชื่อร้านนี้นะร้านขนมอีชั้น

ซึ่งมีขนมไทยหลากหลายชนิดให้เลือกซื้อ
โดยเฉพาะขนมในงานมงคลนะครับ

เม็ดขนุนฝอยทองทองหยิบทองหยอด

ไม่เป็นรองใครในย่านนี้เขาบอก
นางสาวดวงทิพย์ธนาโชธพิรมนะครับ

แต่ช่วงนี้ได้รับผลกระทบเออจริง
วัตถุดิบการทำขนมไทยมีอะไรบ้าง
ไข่ไก่ไข่เป็ดแพงไหมวันนั้นเราเพิ่งอ่านไป

เออขึ้นแผงสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย
ตอนนั้นซื้อแผงละแปดสิบห้าตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วครับคุณผู้ชม
น้ำตาลทรายล่ะน้ำตาลทรายจากเดิมกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด บาท
ตอนนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาท
แล้วก็มีน้ำตาลตะโนดอีกที่ปรับขึ้น
เป็นกิโลกรัมละสองร้อยจากเดิม๑๐๕

กะทิอีกล่ะก๊าซหุงต้มอีกล่ะเออมันแพงทั้งนั้นนะฮะ
ส่งผลให้ทุกวันนี้เธอต้องยอมแบกรับต้นทุนที่สูง
แต่ยังขายในราคาเดิมกลัวลูกค้าไม่ซื้อ

เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นขาประจำไง
อกจากนี้เธอประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการไม่อยากทำ
เธอบอกไม่อยากทำแบบนี้เลยเลิกจ้างคนงานหมดเลยครับ
ทำคนเดียว ทำคนเดียวประคองร้านให้อยู่รอดในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
หากใครสนใจจะสั่งขนมไทยเอาอุดหนุนได้
ใครจะแต่งงานนะแถวพิษโลกแถวจังหวัดใกล้เคียง
ผมว่าเขาก็ส่งได้ ติดต่อที่ร้านขนมอีชั้น ครับ

หมายเลขโทรศัพท์ปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้ว
เปิดทุกวันขยันไม่หยุดเลย

ต้องใช้โซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยแล้วล่ะ เออ ใช่นะ คะ